มีคลิปอยู่คลิปหนึ่งเหตุการณ์มันชุลมุนวุ่นวายหน่อยนะ
แต่ว่าที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่แถวพื้นที่ชุมชนประชาร่วมใจเจ็ดสิบสามย่าน
แถว อ่าพื้นที่แถวนั้นนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ย
ชาวบ้านเขาบอกว่ามีผู้ชายสามคน บุกเข้ามาในพื้นที่เขา
เป็นตำรวจปลอม มาถึงจะมาตรวจค้นหมายค้นก็ไม่มี
เขาก็ไล่กันไล่กันแบบสามคนนี้ก็วิ่งหนีนะครับเดี๋ยวท่านไปดูนะฮะ

มันถ่ายคลิปเราไว้ด้วยเอาต้องเอาโทรศัพท์ที่มันมา มันถ่ายเมื่อกี้มัน ถ่ายคลิปเหรอ ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยพี่บังดูเดี๋ยวผมให้บังดูเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่โทรศัพท์มาครับฮัลโหล ผมให้อยู่แล้วพี่ฮัลโหล พี่ซอยเนี้ย สี่สาม พี่ มึงจะเอามาดีๆไหม มึงจะเอามาดี ลากมันลงมา ตายมึงตายวันนี้มึงตาย ๆ
คือชุดเนี้ยจะเป็นชุดจู่โจมนะครับพี่มามาจาก ไม่แต่อย่างนี้อย่างน้อยมันอย่างน้อยมันต้องมี
ไม่ใช่จู่โจมก็ไม่น่าถีบบ้านคนหรอกจริงไหม
นี่ฮะผู้ชายใส่หมวกสีดำนี่หนีขึ้นไปบนรถกระบะนะฮะ
แล้วก็พยายามพูดกับชาวบ้านชาวบ้านเขาโอ้โหกรูมาแบบ
คือถ้าขึ้นรถไม่ทันนี่สงสัย ตาย
เขาก็บอกว่านี่ผมเป็นชุดจู่โจมแต่ชาวบ้านเราจู่โจมอะไร
หมายค้นก็ไม่มีจู่โจมแล้วมาถีบประตูบ้านเขาเหรอ
นี่ฮะเขามากันสามคนนะครับทุกผู้ชมครับ
ในคลิปเนี่ยผู้ชายเสื้อดำหมวกดำคนนี้ก็พยายามอธิบายกับชาวบ้านที่กรูกันเข้ามา
สุดท้ายแล้วก็บอกว่าเขาไม่ใช่ตำรวจเป็นผู้ช่วยตำรวจ
ชาวบ้านก็ถามกลับว่าเอ้า จะตำรวจหรือจะผู้ช่วยตำรวจอะ
ค้นอะไรตอนดึกแล้วไม่มีหมายค้นแล้วไปถีบประตูบ้านเขาพัง
ชายชุดดำก็ขอโทษชาวบ้านก็พยายามจะดึงตัวลงมานะฮะ
สุดท้ายแล้วก็ไม่รู้แหละมีคนโทรไปแจ้งตำรวจในพื้นที่
ตำรวจจริงก็ต้องมาระงับเหตุกัน ส่วนบนรถจะจริงจะปลอมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ
ค่อยไล่ไปนะครับคลิปนี้กำลังแชร์ในโลกออนไลน์กันอย่างมากเลยนะฮะ
เพราะว่าคนที่แชร์บอกว่าเป็นตำรวจปลอมมายิงปืนขู่ชาวบ้าน
พิกัดสอนอนิมิตรใหม่ นี่ นี่ตอนที่ตำรวจจริงมาแล้ว
ตำรวจที่เขาใส่ชุดปฏิบัติหน้าที่มาล่ะนี่เห็นไหม
ก็ต้องตรวจสอบกันแล้วครับว่าที่มาที่ไปของคลิปนี้มันยังไงกันแน่นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ ตามคำบอกเล่าของคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุตามคลิปนี้ มีผู้ชายสามคนนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ไปที่บ้านน้าของเขาของคนที่ถ่ายคลิปโพสต์คลิปนะ
บอกว่าไปที่บ้านน้าของเขาแล้วก็ในแฟรงค์ คนที่ชื่อในแฟรงค์นะฮะ
จะปีนเข้ามาทางหน้าต่างบ้านขณะเดียวกันในเอได้ถีบประตูบ้านเพื่อจะเข้าไป
น้าจึงตะโกนเรียกให้เขาเข้าไปดู เขาก็เข้าไปพูดไปคุยกับผู้ชายทั้งสามคนว่า
เอออะไรกันทำไมต้องทำแบบนี้เป็นตำรวจจริงหรือเปล่าถ้าจะมาค้นเนี่ย
แล้วทำไมไม่มีหมายค้น ชายสามคนนี้ บอกว่า นี่ไม่ใช่เรื่องที่เขาต้องรู้ ที่ถามว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า ถ้า
ว่าจะเป็นตำรวจเนี่ยมาค้นเนี่ยมีหมายค้นไหมนะฮะแล้วทำไมต้องถีบประตูบ้านกันอย่างนี้พวกนี้บอกว่าไม่ใช่เรื่องที่ต้องมารู้ ชาวบ้านก็โอ้โหที่นี้มากันเต็มเลยพอได้ยินเสียงเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นมากันเต็มเลยฮะมาตะโกนด่าทอมาไล่ผู้ชายทั้งสามคนค่ะอืม ค่ะ
มีหนึ่งในสามชักปืนขึ้นมายิงขึ้นฟ้าขู่ชาวบ้านหนึ่งนัด พอยิงแล้วก็แหวกวงล้อมหนีไปนะฮะอ่า
แล้วก็ไปกับคนชื่อในแฟรงค์ส่วนคนชื่อในเอชาวบ้านไล่นะฮะ
รุมประชาธรรมแล้วนะจะโดนอยู่แล้วแต่ว่าวิ่งหนีไปอีกนะฮะ
วิ่งหนีทันไปขึ้นรถกระบะสีขาวที่ขับมากัน
ชาวบ้านก็พากันไปรุมล้อมเอาไว้แล้วเพื่อไม่ให้ไปไหน
ชาวบ้านทำยังไงรู้ไหมระหว่างที่คุยที่ถามอยู่ตามคลิปด้วยอะ
อีกส่วนหนึ่งเขานี่ฮะ ปล่อยลมยางล้อรถกระบะฮะ ให้หนีไม่ได้
แล้วคนที่โทรแจ้งตำรวจก็คือชาวบ้านนั่นแหละ
ชาวบ้านโทรแจ้งตำรวจ ที่สอนอให้มาจัดการผู้ชายที่อยู่ในคลิป
เพราะว่าเป็นตำรวจปลอมมาบ้านเขามาบุกมาอะไรอย่างนี้นะครับ
ที่เขาถีบประตูเข้ามาเนี่ยเสียงดังมากทำให้สามบ้านสี่บ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กันเนี่ย
มันได้ยินเสียง เราก็ตกใจ จากนั้นเราก็เลยวิ่งไปดู
พอเราวิ่งไปเนี่ยเราก็เห็นชายสามคนนี้อยู่ในบ้านเราอยู่ในบ้านของน้า
เราก็ถามเขาว่าคุณมาเนี่ยคุณเป็นอะไรคุณเป็นตำรวจเหรอ
เขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจพอเขาเป็นตำรวจเสร็จ
เราก็เลยขอดูหมายค้นเขาเขาไม่มีหมายค้นมาแสดงให้เรา
พอไม่มีหมายค้นมาเราก็ถามว่าถามตำรวจว่า
ถ้าเวลานี้สามทุ่มเนี่ยคุณเข้าตรวจประชาชนได้ด้วยเหรอ
เวลาเนี้ย เขาก็ตอบเราไม่ได้พอตอบเราไม่ได้เสร็จ
แล้วก็ซักไซส์เขาเพิ่มถามเขาเพิ่มไปเรื่อย
เขาก็ตอบให้คำถามตอบคำถามเราไม่ได้ว่า
มาในข้อหาอะไรจับกลุ่มเรื่องอะไร
เราถามว่าร้องเรียนเรื่องอะไรเขาบอกเขาบอกว่าไม่ต้องรู้

อันนี้ประชาชนแถวนั้นมันเยอะมาก
เขาก็มาล้อมกันไว้เขาก็หนีไม่ได้

เพื่อเป็นการขู่คนตำรวจหนึ่งคนนั้นอะ
เป็นคนยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วแล้วระหว่างที่เขายิงปืนเนี่ย
ทุกคนติดประชิดตัวเขามากแล้วเขายิงปืนขึ้นฟ้า
โดยที่ไม่เกรงกลัวเลยว่าจะโดนใครหรือเปล่า
พอยิงปืนขึ้นฟ้าเสร็จทุกคนก็กลัว
พอกลัวเสร็จเขาก็เลยเอาจังหวะเวลานั้นวิ่งหนี ไปสองคน
และอีกคนนึงที่ว่าเป็นนักข่าว
คนนั้นน่ะวิ่งกลับไปที่รถตอนแรกเขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจ
แล้วเขาก็วิ่งกลับไปที่รถเราก็เลยวิ่งไปล้อมรถกระบะคันนั้นไว้
พอล้อมเสร็จเราก็ถามว่าคุณเป็นใครยังไงยังไง

เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ตอนแรกที่เขามาเขาบอกเราเป็นตำรวจ
มีผู้ที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับบอกว่า
ผู้ชายสามคนนี้เนี่ยเคยมาในชุมชนแล้ว
ครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้ก่อนวันเกิดเหตุ
ครั้งนั้นที่มาเนี่ยขับรถเข้ามาในซอยแถวชุมชนแบบ
ขับแบบเร็วมาก เร็วแบบไม่สนใจเลยว่า
ในชุมชนจะมีเด็กมีคนเดินอยู่หรือเปล่าจะอันตรายหรือเปล่านะครับ
แล้วพอชาวบ้านไปเห็นว่าเอ้ยทำไมขับมาเร็วอะไรแบบนี้
ชายพวกนี้ก็ตะโกนบอกว่า ห้ามถือโทรศัพท์ห้ามถ่ายห้ามดูอะไรทั้งสิ้น
ให้กลับเข้าไปในบ้านให้หมดเขาจะมาตรวจค้น
ชาวบ้านก็งงแปลกใจตอนนั้นแต่จำหน้าทั้งสามคนนี้ได้
แล้วย้อนกลับมาอีกเนี่ยฮะตามคลิปเนี่ยทีนี้เขาก็ไม่ยอมแล้ว
เพราะมาถึงก็จะมาตรวจมาค้นถีบประตูบ้านเข้าไป
คือคนที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยบอกว่ายอมรับว่าชุมชนแถวนี้เนี่ย
มันมีเรื่องของยาเสพติด แต่ตำรวจ จะมาเหมารวมหมดทุกบ้านไม่ได้
ว่าเกี่ยวข้องยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเป็นแก๊งค้ายาเสพติด
หากจะมาตรวจจะมาค้น ต้องมีหมาย แล้วก็ต้องชี้แจงอธิบายทำความเข้าใจกันก่อนด้วย
คือชาวบ้านเขาบอกว่าเขาอยากให้มองอีกมุมหนึ่งนะฮะ
คือบางคนอาจจะไปมองมุมที่ว่าถ้าไม่ผิดจะกลัวอะไรถ้าไม่ทำผิดเขาจะมาตรวจเหรอ
แต่ชาวบ้านบอกว่าตำรวจจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วต่อให้มีคนยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมันก็ไม่ใช่บ้านทุกหลัง
ไม่ได้หมายความว่าคนที่อยู่ในชุมชนแห่งนี้บ้านทุกหลังจะต้องยุ่งเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมาย
เพราะอยากให้ต้นสังกัดของผู้ชายเหล่านี้ถ้าเป็นตำรวจจริงนะ
ตรวจสอบถึงพฤติกรรมของบุคคลเหล่านี้ด้วย
แต่มันก็มีประเด็นจากบางคนเสพบ้าง

จากนั้นเรียกเงินเขาหนึ่งแสนบาทเพื่อที่จะปล่อยตัว

เขาต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนด้วย
ไม่ใช่ว่ายิงยิงออกมาได้เลยอะ

หรือว่าคุณเป็นตำรวจจริงเวลาเราถามข้อมูลคุณคุณต้องตอบเราได้
ไม่ใช่ว่าเรายิ่งถามคุณแล้วคุณจะหนีเรา มันก็เลยแปลกตรงนี้
ทีมข่าวเราตรวจสอบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ทราบว่าในสามคนนี้เนี่ยเป็นตำรวจจริงหนึ่งคนนะฮะ
เป็นดาบตำรวจนะครับอยู่สังกัดชุดสืบบกน๓
ที่จะคอยส่งข่าวรายงานข่าวให้ตำรวจนะฮะส่วนคนที่เป็นตำรวจเนี่ย
ชื่อดาบตำรวจธนพัฒน์นะฮะ คนที่อยู่ในคลิปที่อยู่ในกระบะ
ที่บอกกับชาวบ้านแล้วชาวบ้านเขาไล่ไปอยู่ในรถที่บอกผมไม่ใช่ตำรวจ
ที่ชาวบ้านเขาโทรไปแจ้ง
ท่านบอกว่าสอบสวนแล้วทราบว่าหนึ่งในสามเป็นตำรวจจริงนะครับ
แต่ตรวจสอบแล้วไม่ใช่ตำรวจในสังกัดของสนนิมิตรใหม่นะฮะ
มีรายงานว่าตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ถูกเรียกตัวไปพบผู้บังคับบัญชาของเขาแล้ว
ซึ่งตำรวจนายนี้ตอนเกิดเหตุวิ่งหนีไปกับในแฟรงค์
ตำรวจหนีไปกับสายสายสืบปล่อยนักข่าวไว้
เนี่ยแฟรงค์ไปกับตำรวจ สายไปกับตำรวจ
นักข่าวก็เลยหน้าตาเลิกลักเลิกลักเลยไม่รู้นักข่าวจริงหรือเปล่า
ขึ้นรถกระบะก่อนเว้ย รถกระบะก็ถูกปล่อยลมอีก
นี่ฮะก็เลยโดนรวบไปเลย
ส่วนตัวของตำรวจเนี่ยเขาก็ไปอ้างนะฮะ
เขาก็ชี้แจงแล้วกันเขาชี้แจงกับผู้บังคับบัญชาของเขา
ว่าเขาถูกชาวบ้านทำร้ายด้วยในวันนั้น
โดยเขาเข้าไปเนี่ยเพื่อไปล่อซื้อ
ไปจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติด
ในพื้นที่ชุมชนประชาร่วมใจเจ็ดสิบสาม
ซึ่งขณะนั้นเขา ตอนที่ไปจับกลุ่มเนี่ยนะ
คนที่เป็นนักข่าวชื่อนายเอที่อ้างว่าเป็นนักข่าว
รายงานข่าวส่งข่าวสืบข่าวให้ตำรวจเนี่ย
พกปืนไปด้วยกระบอกหนึ่งนะ
ก็เลยมีการยิงขึ้นฟ้าข่มขู่เปิดทาง
ก็ถูกแจ้งข้อหาครอบครองอาวุธปืนไปด้วยนะครับ
ส่วนในแฟรงค์มีรายงานว่าถูกตำรวจสอนอลำผักชีจับแล้วนะฮะ
แล้วก็แจ้งข้อหาเสพยาเสพติด
หลังหลบหนีไปอยู่ที่บ้านในเขตหนองจอก
ถ้าท่านจะมองว่ามีแก๊งค้ายาเสพติด

มาตรวจสอบคุณต้องมีหมายค้นคุณต้องแจ้งหมาย
คุณต้องเข้าไปไม่ใช่โอ้โหไปถีบประตูบ้านเขาอย่างนั้นอะ

ที่เขามีอาชีพสุจริตหากินอย่างสุจริตด้วย ใช่นะคะ